สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์ครับ
ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้เราจะสนทนากับผู้ชายคนหนึ่ง
คนคนนี้เขามาพร้อมกับวิกฤตน้ำท่วมปี๕๔
ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนน้ำท่วมปี๕๔
รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ไปตั้งกองบัญชาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
อยู่ที่ดอนเมือง ตรงสถานี ของการบินไทยที่ดอนเมือง
ตรงนั้นนะครับของการท่านั่นแหละ
แล้วผู้ชายคนนี้ ก็ได้เข้ามาทำหน้าที่สำคัญ
ในคณะกรรมการชุดนี้ แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมาก่อน
เข้ามาจากไหนยังไงขนาดนั่งในที่ประชุมใหญ่
เวลาเขายกมือพูด คนนั่งข้างซุบซิบถามว่า
คนนี้เป็นใคร ก็ได้รับคำตอบว่า
โอ้ เขามีสายตรงมาให้มาช่วยนายกยิ่งลักษณ์
ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
หลังจากนั้นชื่อของผู้ชายคนนี้ก็ติดปากคุ้นหูพอสมควร
เพราะเขาเลาะเลาะเลียงมาเรื่องงานการเมืองด้วย
เคยได้ยินว่าเป็นข่าวว่าจะสมัครผู้ว่ากอทม.

ชื่อพรรคคนไทย
ผู้ชายคนนี้เป็นหัวหน้าพักเอง
ชื่ออุเทนชาติพินโย
เป็นแขกเชิญของเราวันนี้สวัสดีครับ
อาทหารชาญชัยยังไงถึงมาตั้งพักการเมืองสู้กับเขา
ผมคิดว่าถ้าเราไม่เริ่มใครจะเริ่ม
แล้วการเมืองบ้านเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
มันน่าจะถึงเวลาปรับเปลี่ยนแล้ว
อันนี้ผมจึงต้องโดดเข้ามา
จริงๆเราโดดเข้ามาผมลาออกจากพรรคเพื่อไทยตั้งแต่

เออทำไมไม่อยู่กับเพื่อไทยเขาล่ะ
สบายไม่ต้องมาตั้งพักการเมืองเอง

วิธีคิดเนี่ยวิธีคิดบางอย่างมันก็ไม่ตรงกันสิ

เข้าไปเป็นสอสอในพักโน้นพักนี้ก็น่าจะง่ายกว่า

เรามีวิธีคิดที่ต่างจากคนอื่นในหลายรูปแบบ
อันนี้ในหลายรูปแบบ ไม่ได้ยกตัวเองว่า เก่งว่าดี อืมอา
เช่นอะไรบ้างเพราะงี้เพราะคนคิดว่า
พักการเมืองนโยบายการเมืองพักการเมืองแต่ละพัก
มันก็ไปเอียเหมือนกันไม่มีอะไรต่างกันหรอก
ของคุณอุเทนมีอะไรที่ที่บอกว่า
วิธีคิด ไม่เหมือนกับคนอื่นคืออะไร?
บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยประชาชนเนี่ย ดื้อ ดื้อ
ประเทศไทยเนี่ยประชาชนดื้อ แล้วก็ไม่ค่อยเรียนรู้
ไม่ค่อยใฝ่รู้ จะต้องใช้บังคับ อา
ถ้าบังคับแกมขอร้องไม่ทำมันต้องบังคับด้วยกฎหมาย
ขณะบังคับด้วยกฎหมายยังโดดข้ามกฎหมายเลย
เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยผมจึงมีความคิดว่า
เราเรียนกฎหมายมาเนี่ยกฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์ต่อรองไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมต้องการทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ต่อรองไม่ได้
ปัจจุบันนี้ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
กฎหมายมันต่อรองได้
วิธีการทำยังไงให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ใครก็อยากเห็นนะกฎหมาย
แก้กฎหมายแก้ง่ายนิดเดียวฮะทุกมาตราเลยฮะประกาศเลย ทุกมาตรา
จากไม่เกินเป็นไม่ต่ำแล้วก็เพิ่มคำว่าไม่เกินไปด้วย
เช่นว่าปรับลักลักลักขโมยมาเนี่ย นะฉกชิงวิ่งราวเนี่ย อ่าอ่า
จำคุกไม่เกินสี่ปีเนี่ยก็เป็นไม่ต่ำกว่าสี่ปีและไม่เกินหกปีสมมติ
ผมเคยถามเรื่องแบบนี้นะคนในวงการตุลาการเขาบอกว่า
ถ้าไปให้อำนาจไม่ต่ำกว่า แล้วศาลเกิดตัดสิน โทษยาวไกลไปเลย
มันเกินเหตุนะทำ ก็ต้องไม่เกินด้วยไง
ก็นี่ฮะไม่ต่ำและ ไม่เกินไง และไม่เกินฮะ ถ้าก็ จะรู้เลยว่า อ๋อ ไม่ต่ำและไม่เกิน แต่ ถ้า
แต่ถ้าบอกว่าไม่เกินอย่างเดียวบางทีตัดสินสองเดือนสามเดือน

ใช่ฮะ ฮะ อ๋อ

ผมบอกเลยว่าเมื่อมีอำนาจแล้วต้องกล้าใช้อำนาจ
อย่างท่านนายกตู่ขออย่าก้าวไปถึง
ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือสองอย่างเอง

กับสองลดต้นทุนการศึกษาและครัวเรือน
ลดต้นทุนการศึกษา และต้นทุนครัว
และต้นทุนครัวเรือนคืออะไรต้นทุนครัวเรือน ต้นทุนครัวเรือนคือวันนี้เนี่ย
จ่ายภายในครอบครัวมันสูงจนเกินไป อันนี้ทุกคนมือใครยาว ทุกอาชีพมือใครยาว

ไม่ตั้งแต่แพทย์ลงมาจนทั้งถึงครูที่ไปสอนพิเศษ

สาวได้สาวเอา สาวได้สาวเอาในแบบที่ไม่เสียภาษีด้วย อืม

แล้วเราจะเสนอนโยบาย
และมีวิธีการยังไงที่ให้คนเห็นว่า
เลือกพักคนไทยนี่แหละเขาจะลดต้นทุนครอบครัวลดต้นทุนการศึกษา

อันดับแรกเลยนะครับผมจะชี้แจงให้เห็นแล้วว่า
ทำไมปตทในปั๊มน้ำมันเนี่ย
ทำไมจึงได้กำไรจากร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นอีเลฟเว่นมาเยอะแยะ

ทั้งที่ของที่ขายอยู่ก็เป็นของที่อยู่ตามห้างนั่นเอง
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นผม ถาม อ่าอ่าอ่า อ่า

แสดงว่าต้นทุนการผลิตของแต่ละโรงงาน มันปลอมนะสิ
มันถึงได้ขายประชาชนทั่วไปแพง
แล้วพอสมมุติว่าได้ผู้แทนมานะจะเข้าไปบริหารจัดการเรื่องแบบนี้นะ
เขาก็บอกมันเรื่องการค้าเสรี
ใครจะขายยังไงมันมีการค้าเสรีมันมีการแข่งขันกันเรื่องราคา
อย่างเสรีอยู่แล้วเนี่ยเอาเราไปทำอะไรกับเขาได้
ง่ายเลยครับเพราะว่ากรมการค้าภายในของเรา
อ่า อันนี้ฮะแล้วองค์การคลังสินค้าของเราเนี่ยต้องการต้องช่วยได้
องค์การตลาดเราต้องช่วยได้ที่ผ่านมาอตกก็ดี
โดยจริงจังไม่เคย ไม่เคยอะไรผมใช้คำว่าไงดี
ไม่เคยทำจริงๆอะเอางี้แล้วกัน มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ล่ะ

เขาไม่กล้าทำหรือว่ามันเป็นเรื่องการค้าเสรี
ครั้งตั้งแล้วผมแย้งนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยออกเพราะผมไม่เห็นด้วยเรื่องธงฟ้า
ผมสมัยก่อนอยู่พลังธรรมขออนุญาตกล่าวถึงว่า
เราทำเรื่องสินค้าเท่าทุนกัน ถ้าพวกที่เด็กๆอาจจะจะจะจำไม่ได้
แต่พวกรุ่นเราคงจำได้ อันนี้มันทำได้ครับ มันทำได้ อืม
ก็ผมบอกแล้วว่าเมื่อปีกองมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็จะได้เห็นถึงวิธีคิด เราสามารถทำสินค้าให้ถูกได้ฮะ อืม
ไอ้ไอ้สองสามเรื่องที่ว่า ถ้าสมมุติเดินไปไปเสนอพรรคใหญ่ๆ เขาไม่เอาอะ
ผมอดีตผมเคยเป็นกรรมการใช้เรียกว่ายุทธศาสตร์พรรคมา
ผมก็ไม่เห็นรับฟังอะไรมากมาย กลัว

แต่ก็เสียดายก็เสียดายอันนี้
จะได้คะแนนไหม คนจะมาลงคะแนนให้ไหม
อย่างนี้ฮะผมกำลังชี้ว่าตรงนี้คืออุโมงค์แห่งความแสงสว่าง
ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ ผมไม่เดือดร้อนอะ
วันนี้ลูกผมโตแล้วผมมีหลานแล้ว จะผมสบายๆ อัน นี้นะผมสบายๆชีวิตผมรอดแล้ว อืม อืม
ผมจากลูกแม่พาแม่แม่แม่แม่ค้าพายเรือขายผักในคลองพวา ผมมาก้าวมาถึงตรงนี้ได้ ฮะอืม
ผมมีความภูมิใจว่าผมทำมาได้ผมก็อยากจะให้เห็นวิธีการเนี่ย
ให้ชาวบ้านได้เอาไปเป็นเยี่ยงเป็นอย่างบ้าง
จะตั้งพักทั้งทีเนี่ยตั้งเป้าไว้ยังไง
จะได้สอสอประมาณกี่คน มีทุนในการทำงานมากน้อยแค่ไหน
มีทุนในการที่จะไปเสียค่าใช้จ่ายให้แต่ละเขตลงเลือกตั้ง
เขาก็ต้องมาขอเงินเท่านั้นเท่านี้ถึงจะมาอยู่กับพักนี้

คืออย่างนี้การเมืองแบบใหม่เนี่ยเป็นการเมืองที่ไม่ต้องใช้ทุนอะไรเยอะหรอก
แต่อย่างน้อยมันมีค่าทำป้ายอะไร
อันดับแรกคือคนที่จะมาลงพักผมอย่างน้อยต้องมีห้าแสนส่วนตัว
แล้วใช้เงินเบ็ดเสร็จเนี่ยแต่ละเขตเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เกินล้านนะเจ็ดแปดแสนเหลือ
ถ้าเป็นแบบนี้คนที่มีศักยภาพในเขตนั้น เขาก็ไม่มาลง

ก็เรื่องของเขาแต่จริงแล้วเนี่ยถ้า
คนทราบนโยบายวิธีคิดของเราณวันนี้เนี่ยมีคนเสนอตัวผมเยอะเลยนะฮะ
นี่ฮะแม้แต่ว่าคนที่จะเกษียณ

ณเวลานี้ขอนัดเจอผมแล้วว่า
หลังจากเกษียณขอนัดเจอเลยเป็นกลุ่มเลย
เจ็ดแปดคน อดีตข้าราชการ
อยากเห็นกรทมเปลี่ยนแปลง
ผมก็รับนัดเขาว่าวันเสาร์เนี่ยสิบ เอ็ดโมง ฮะ ฮะ
ตั้งเป้าไว้คร่าวเนี่ย

ถ้ากทมนะโปรไฟล์ของผู้ที่สมัครสสผมเนี่ยมันสูง
หนึ่งจะต้องจบปริญญาโท
สองจะต้องมีการทำมาหากินคือมีงานทำแล้ว อืม

ถ้าผ่านคำการสัมภาษณ์จากผมก็ลง
ผมเชื่อว่าถ้าผมส่งได้ สามสิบเอ็ด เขตในทั่วกทม.
เพราะกทมลดเหลือ สามสิบเอ็ด เขต อันนี้ อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าผมหนึ่งในสามผมเกินแน่

แล้วจะไปแย่งประชาธิปัตย์ไปแย่งเพื่อไทย
อยากจะเลือกเพื่อไทยไปให้ปัดก็แล้วแต่

ที่ผ่านมาเนี่ยสองพรรคนี้ทำอะไรให้บ้านเมืองบ้างแล้ว
คือตอนนี้ผมดูนะพักที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
หวังมาหวังมาแย่งคะแนนเสียงจากคนที่เบื่อเพื่อไทย

แล้วก็หวังว่าคนที่เบื่อเพื่อไทยไม่เอาประชาธิปัตย์
ก็จะมาเลือกพักของเขา
คุณอุเทนคนหนึ่งก็หวังแบบเดียวกัน

ด้วยความคิดด้วยศักยภาพ

แล้วก็จะสร้างความเชื่อใจเชื่อถือให้กับประชาชนมากกว่ากัน

ถ้าคนติดตามผมจะรู้ว่าผมเนี่ย

เอาล่ะพักสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
กับคุณอุเทนชาติพินโย

เอาละเมื่อเสียงปี่เสียงกลองดัง กระโดดจากเบื้องหลังมาอยู่เบื้องหน้า
คุณอุเทนประเมินสถานการณ์การเมืองหลังเลือกตั้งเป็นยังไง?
ของคอสชสนชที่อ้างว่า
เพราะนักการเมืองโกงกินทำร้ายบ้านเมืองขาดความปรองดอง
ก็นักการเมืองมีอยู่กี่พรรคก็เราก็ทราบกันอยู่
ที่เป็นตัวแกนสำคัญ มันไม่เกินหกพรรคหรอกครับ อันนี้ อืม
แล้วผมเนี่ย นะฮะ กล้าพูดว่าเมื่อมีโอกาส
เราอยากทำให้บ้านเมือง ดีกว่าที่ผ่านมาแล้วผมทำแน่
ผมมีลูกสาวคนหนึ่งผมมีครอบครัวที่โอเคแล้ว
แต่วันนี้ผมเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วผมอยากทำ
ถ้าผมทำไม่ได้ก็จบก็ไม่เป็นไรผมไม่เดือดร้อน
ผมก็ตั้งในสิ่งที่ตัวเองมีตั้งแต่ยุทธปัจจัยจนถึงกำลังแรง
แล้วก็เพื่อนฝูง จากการที่เราเรียนมา เราเห็นมา อืม
ในตัวผมผมอยู่เบื้องหลังมาตลอด
จริงผมอยู่เบื้องหลังยาวกว่าตรงนั้นอีกครับ
แต่คนเนี่ยถ้าเป็นข้าราชการเก่าๆจะรู้จักผมในกระทรวงมหาดไทย

อย่าพูดถึงมันเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเรื่องนานแล้ว
คนเนี่ยคนเนี่ยอันนี้ต้องหลังใหม่ดีกว่า
ยังเคยพูดในพรรคเลยว่า ถ้าคนรู้จักแบกกาอูเทนเนี่ย
แล้วทุกคนจะทึ่ง
วันนี้นี่ผมบอกเลยว่า หลาย ๆ อย่างมันไม่ได้ดังใจ
มันไม่แรงใจเพราะว่าเราอยู่ข้างหลัง
แล้วเวลาถูกโหวตลงมติแล้วเนี่ยเราจะเป็นเสียงข้างน้อยอยู่เรื่อย
ถ้าผมเนี่ยซีซัวผมเชื่อว่าน้องๆนักข่าวหลายๆคน
ไม่ให้ราคาผมไม่เป็นข่าวผมจะสัมภาษณ์ผม
สิ่งที่ผมพูดออกมาแต่ละอย่างเนี่ยผมพูดล่วงหน้าทั้งนั้น
ไม่ว่าตั้งแต่ปฏิวัติว่าสองปีจะเลือกตั้งผมไม่มีเลือกตั้ง

ผมบอกว่าหกหกหนึ่งก็ไม่มี

ไม่มี ถ้ามี
ถ้าไม่มีถ้าเกินหกสองเมื่อไหร่ก็ประเทศชาติยุ่งแน่นอน

เพราะว่าเวลาผมเหลือน้อย ไม่ใช่ผมอยากดัง
แต่ผมบอกเฮ้ยคุณทำอะไรถูกถ้าคุณทำถูกคุณทำไปเลย

แล้วพรรคไหนล่ะครับที่ทำให้การศึกษาเป็นเช่นนี้
พรรคไหนแล้วที่ทำให้การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเช่นนี้
พรรคไหนทำให้เกิดการแตกแยก
ในการปกครองส่วนท้องถิ่นกับภูมิภาคให้เป็นแบบนี้
ประชาชนต้องไปดูเองครับ
ประชาชนเนี่ยนะฮะตัวดีที่เลือกพรรคไม่ดีเข้ามาบริหารประเทศ
ผมน่ะคนจริงครับ อันนี้

ถ้าตามเนื้อผ้าที่เขาวิเคราะห์กันเนี่ย
หลังเลือกตั้งเข้ามาอำนาจที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้
ก็จะต่อท่อไปสู่อำนาจใหม่อันนี้ก็ที่เขาวิเคราะห์กันนะ
แล้วคุณอุเทนจะอยู่จะอยู่ตรงไหนของสถานการณ์
ผมบอกเลยว่า ผมพร้อมจะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าสโลแกนนี้ไม่สามารถเป็นจริงได้
ผมไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้น ก็ท้ายเลือกตั้งใหม่

ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลือกตั้งปีละสองสามครั้งจะทำได้
หมายถึงว่าเลือกตั้งเข้ามาแล้ว
แล้วถ้าสมมุติผู้มีอำนาจปัจจุบันเนี่ยต่อท่ออำนาจโดยอาศัยรัฐมนูลที่เขียนขึ้นมาเนี่ย

คุณอุเทนก็บอกยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าบิ๊กตู่จะเป็นนายกคนต่อไปเอางี้แล้วกัน ไม่มีทาง
ไม่มีทางผมพูดทุกครั้งว่าไม่มีทาง

หลังไมค์ดีกว่าฮะเดี๋ยวโดนโดนข้อหา
แล้วถ้าไม่ใช่บิ๊กตู่แต่ว่าคนที่อยู่ใน
ในกลุ่มอำนาจปัจจุบันนี้
ผมบอกเลยฮะสุดท้ายแล้วนักการเมืองนี่แหละครับ

เขาอุตส่าห์มีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง

วุฒิสภาที่ได้มาสุดท้ายแล้วก็น้ำยาก็ไม่มีฮะ

สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติปัจจุบันนี้

แปลว่าพอถึงจุดหนึ่งเขาก็เป็นตัวของเขาเอง
ก็สั่งไม่ได้ประเทศชาติต้องมาก่อนครับ
พระสยามเทวาธิราชและพระแก้วมรกตมีจริงนะครับ

ผมกลับมาแข็งแรงวันนี้ได้เนี่ย

ฉะนั้นคุณอุเทนเชื่อว่า

ถึงรัฐมนูลจะเขียนปูทางไว้ในการสืบทอดอำนาจก็ตามแต่สุดท้าย

ประชาชนเขาว่าไอ้เอาละครับคนส่วนใหญ่
เมื่อไม่เอาเสร็จแล้วจะค้านเสียงประชาชนได้ยังไงฮะ
ถามครับว่าประชาชนต้องการนายกแบบไหนล่ะครับ
เขาไปทำโพลเขาบอกคนยังนิยมนายกตู่อยู่นี่
ก็ไอ้โพลนี่แหละฮะตัวดีไงผมบอกเลย
ไอ้โพลเนี่ยตัวดีไอ้โพลทุกโพลนี่แหละตัวดี
ที่ทำให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้เฉลี่ยกันนัก
มาพิสูจน์กันเลยมาไปเลยกับผมไหมล่ะ
คนพันสองพันคนเนี่ยผมข่าวซอสมัน
คำถามที่ทำโพลก็คำถามที่ชี้นำมาแล้ว
หลักตามหลักการที่ถูกต้องของวิชาการไหม
ผมบอกเลยทำโพลเนี่ยร้อยละเก้าสิบมั่ว
พูดอย่างนี้ถ้าเผื่อว่าโพลอันไหน
จะมาบอกผมดูถูกก็โอเคมาพิสูจน์กัน

บุคลิกอย่างหนึ่งที่ผมได้จับตาดู
วิธีการแนวชุดความคิดของคุณบินโยนะ

เหมือนคนแบบไม่ไม่เอากับพวกขวางเขาอะ
ไม่ใช่ ขวาง ฮะคือผมเองเป็นคนคิดคิดต่าง คล้ายๆอย่างนั้นไหม
ผมยึดเอาหลักความถูกต้อง

ผิดก็คือผิดถ้าเราผิดเราก็ต้องขอโทษเป็น
ถ้าเผื่อว่าเด็กมันทำให้เรา เราต้องขอบคุณเป็นขอบใจเป็น

ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เป็นหลักไม่เป็นการมันมั่วหมดแล้ว
อันนี้ ผมถามว่ากระบวนการศึกษาที่ผิดพลาด อืม
กระบวนการกฎหมายที่ผิดพลาด

ทุกคนรู้จักหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งห้าแปด

ผมถามว่าแล้วมาตราสองร้อยรู้จักไหมครับ

ผมบอกว่าเฮ้ยทำไมพักเพื่อไทยไม่เอาไปขยายความ

เรื่องนี้คือหัวใจมันคืออะไร?
หัวใจมันคือเจ้าหน้าที่รัฐคือตำรวจอัยการ
ตำรวจอัยการละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายป้ายสี
ต้องโดนมาตราสองร้อยไม่เคยมีใครพูดถึงเลย

อันนี้เอามาตราเนี่ยไป
ฉะนั้นเท่าที่ผมฟังมาทั้งหมดนะ
หนึ่ง ถ้าเลือกอุเทนชาติพินโย

เปลี่ยนแปลงทางกฎหมายกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ขึ้น
อย่างน้อยๆเนี่ยพรบเงินตรา สองห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ย
แก้แน่มาตราตั้งแต่สิบเอ็ดถึงสิบสี่แก้แน่
เอาละท่านผู้ชมครับนี่คือ

คนที่ประกาศตั้งพักชื่อคนไทย
ท่านได้ฟังแล้วเขามีแนวความคิดต่างจากพักอื่นอย่างไร
ตรงไหนต่างตรงไหนเหมือนตรงไหนเขาจะทำยังไง
และนี่คือขีดเส้นใต้ของคืนวันอาทิตย์นี้
ขอบคุณคุณอุเทนชาติพินโย